เมื่อเพจบันเทิงผีบอกเนี่ยเขาออกมาปล่อยกระแสข่าวที่ว่า
พระเอกผิวเข้มคนนึงได้อยากขาดกับภรรยาซึ่งเป็นนางแบบ

โดยระบุว่าจริงคู่นี้มีข่าวลือว่าตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ
ซึ่งสาเหตุตามที่บอกก็คือฝ่ายชายมีคนใหม่
หลายคนค่ะสงสัยว่าจะเป็นคู่รักอย่างพี่ตุ้ยพีรพัฒน์กับคุณแอนนาหรือเปล่า
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีลูกชายอยู่ด้วยกันอยู่หนึ่งคนก็คือน้องไตตัน
งานนี้ค่ะพี่ตุ้ยและคุณแอนนาเลือกที่จะไม่รับโทรศัพท์นะคะ
บันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัว
ได้รับคำตอบว่าพี่ตุ้ยกับคุณแอนนาหย่ากันจริงค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องเหตุผลอยากให้ฟังเจ้าตัวชี้แจงเอง
แต่ที่เขียนในเพจดังกล่าวก็ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะคะ
เพราะหากพร้อมเมื่อไหร่คุณตุ้ยธีรพัฒน์จะออกมาชี้แจงด้วยตนเองนะคะ
คือก็มีกระแสข่าวมาอย่างที่คุณผู้ชมบอกนะ
เขาบอกว่าอย่าขาดกันมาหกเดือนแล้วลูกชายเนี่ยตอนนี้อายุสิบขวบ
ก็คือค่อนข้างที่จะตรงกับครอบครัวของพี่ตุ้ยธีรพัฒน์
หลายคนก็เลยคาดเดากันไปว่าเฮ้ยน่าจะเป็นครอบครัวนี้หรือเปล่า
ซึ่งทางผู้จัดการของพี่ตุ้ยเองก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้พี่ตุ้ยกับพี่แอนนาอยากขาดกันไปแล้วแต่ว่า
เหตุผลบางทีอาจจะไม่เป็นเพราะว่าเลิกรักกันก็ได้
ถูกต้องต้องรอให้ทางพี่ตุ้ยออกมาชี้แจงก่อนนะคะ
เพราะในเพจเนี่ยเขาเขียนว่าฝ่ายชายเนี่ยมีคนใหม่จริงหรือเปล่า
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่าคนที่เขียนถึงในนั้นใช่ครอบครัวนี้หรือเปล่า
อย่าเพิ่งต้องใจเย็นนะคะเดี๋ยวรอชี้แจงกันอีกทีเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะได้ฟังคำชี้แจงกันนะคะ